คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เครื่องจะชามก๋วยเตี๋ยวลงพื้นนะคะ

ลูกค้าในร้านก็ตกอกตกใจกัน

ทีแรกเขาออกไปนอกร้านประมาณสักสิบนาที

อยู่มุมขวาล่างของจอ
คือพอเขาอลวาดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
เขาขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป
แล้วกลับมาอีกรอบพร้อมปืนไทยประดิษฐ

แล้วก็บอกว่าจะยิงลูกค้าที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่สองโต๊ะด้วยนะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมเจ้าของร้านชื่อว่าคุณหนึ่งในปัทภี

เกิดขึ้นช่วงเข้าสู่วันจันทร์ประมาณตีหนึ่ง
จุดที่เกิดเหตุคืออยู่ริมถนนวัดศรีวารีน้อย
อำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าของร้านไม่ได้อยู่บ้านนะ

แต่เด็กโทรไปบอกว่ามีคนเมาเนี่ยเอาปืนมาขู่
ทีนี้พอเจ้าของร้านเดินทางมาถึง

แต่ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เลยเจอภาพนี้ค่ะ
ตอนแรกกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุเข้ามากันสี่คน
แต่ผู้ชายคนใส่เสื้อลายสก๊อตไม่รู้เขาเมาไม้อะไร พอเด็กเอาก๋วยเตี๋ยวสองชุดสองชามแรกมาเสิร์ฟก็เคลี้ยงทิ้ง
มาเสิร์ฟอีกสองชามก็เคลี้ยงทิ้ง หลังจากนั้นเนี่ยหายออกจากร้านไปแล้วก็กลับมาอีกรอบแบบนี้ค่ะซึ่งเจ้าของร้านเขาก็บอกนะบอกว่าตอนนี้ไป ครับ
แจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว มีภาพชัดเลยจากกล้องวงจรปิดตำรวจ
เนี่ยน่าจะตามตัวได้ไม่ยาก ซึ่งเขาก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนกับว่าเหมือนเมาอะแล้วอาจ จะโชว์ power แสดง power แล้วก็มา ครับอือฮึเออ
กลางใส่กลางอารวาสเนี่ยนะฮะ